คุณผู้ชมครับเรื่องราวในโลกโซเชียล
แล้วก็เรื่องราวความทันสมัยในโลกดิจิทัล

ให้เป็นชุมชนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์
ก็คือนำความทันสมัยนะครับมาสร้างช่องทาง
ในการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนให้แก่ชาวบ้าน
รวมถึงเป็นการสร้างรายได้ที่ดีด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย
มะพร้าวข้าวโพดเมลอนสด
ทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตจากไร่ของเกษตรกร
ในอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์

ช่องทางการค้าออนไลน์ที่สร้างรายได้
ให้กับเกษตรกรในอำเภอนี้
เกษตรกรที่นี่นะคะนำความรู้ที่ได้รับจากเทคโนโลยี
ไปต่อยอดในการเพิ่มผลผลิตค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ข้าวโพด หรือเมลอนนะคะ
ซึ่งสินค้าเหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าที่ได้จากเกษตรอินทรีย์ทั้งสิ้นค่ะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าค่ะ
เกษตรกรไร่ข้าวโพดยอมรับว่า
เทคโนโลยีมีประโยชน์เมื่อนำมาใช้ควบคู่กับการทำเกษตร
เพราะเป็นช่องทางขยายตลาดเพิ่มยอดขาย
และยังแนะนำให้เกษตรกรรุ่นใหม่หันมาใช้ไอทีเข้ามาช่วยเพิ่มรายได้
เหมือนไร่ข้าวโพดของตัวเองที่ลงทุนไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
กำไรถึง สามหมื่น บาทในเวลา สอง เดือน
แล้วก็ ลองสมัครเข้าไปดูนะฮะ
แล้วก็ลอง เอารูปผลผลิตแล้วก็ขั้นตอนการทำของเราเนี่ยลงไปนะครับ
จากที่ผมส่งกิโลละห้าบาท
ตอนนี้ผมก็เพิ่มมูลค่าอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้น
เกิดจากการนำความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการประหยัดพลังงาน

จนสามารถขายได้นับร้อยลูก
เขาก็ช่วยขายให้โฆษณาติดต่อให้อะไรอย่างนี้
ว่าที่ไหนจะต้องการเขาก็ติดต่อให้อย่างนี้

เตาที่นี่ดีนะบรรพฤษนี่นะอะไรเนี่ย
ของ คนตำบลหนองกดบ้านใหม่เนี่ยก็ทำไว้

ขายได้รู้สึกว่าจะพอร้อยห้าสิบลูกแล้วมั้งเนี่ย

ต้องการให้ชาวบ้านรู้จักการใช้ร้านค้าออนไลน์

เพื่อต่อยอดให้ชาวบ้านมีรายได้
ทำกลางภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและภัยธรรมชาติ

โดยตั้งเป้าให้การสนับสนุนทุกร้านค้าในชุมชน
มีรายได้เพิ่มขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง ปี

เพราะฉะนั้นมันต้องทำอะไรที่มันต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา

ยอดขายที่ ที่อาจจะได้น้อย

เราก็มีการนำมาประชาสัมพันธ์
นำมาขายให้นำมาเปิดตัวในในส่วนงานส่วนราชการต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้คือจุดเด่นของศูนย์ณวันนี้
เขาก็จะเหมือนกับ

บ่มเพาะและสนับสนุนการทำการค้าออนไลน์
อำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์

ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัล

กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อเป็นช่องทางให้ชุมชนสร้างรายได้

แล้วเข้ามาประสานกับเขาว่าเอ้ย
จะเอาสินค้าอันนั้นขึ้นในเว็บไซต์

ได้ ไม่ใช่แค่บริเวณนั้นเป็นลักษ

จะยอมรับว่าการดำเนินงานมีความยาก
คัดเลือกวิทยากรสถานที่ตั้งของศูนย์แต่ละแห่ง
และการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน
ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้ประกอบการชุมชน
เกษตรกรในท้องถิ่น หกพัน ราย ให้มีร้านค้าออนไลน์กว่า สี่พันห้าร้อย ร้านค้า
และผลักดันให้เกิดมูลค่าการซื้อสินค้ากว่า สองร้อย ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อย